อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยจากการเมาแล้วขับเหมือนกัน
เสียรถเบนท์ที่ขับรถไปชนรถของรองผู้กำกับ
จนทำให้ตัวรองผู้อำกับและภรรยาเนี่ยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ลูกสาวคนเล็กวัยสิบสองปีอาการบาดเจ็บสาหัสสมองบวม
ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ

นายสมชายเวโรธพิพัฒน์วัยห้าสิบเจ็ดปี
นักธุรกิจที่เขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะคะ
เมาแล้วขับชนรถของพันธ์ตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล
รองผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการปราบปราม

แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีลูกสาวคนเล็กวัยสิบสองปี
เด็กหญิงพิยาภางามสุวิชากุล
นั่งมาด้วยก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
สารให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนแจ้งข้อหานายสมชาย
ข้อหาตามที่นายสมชายยอมรับสารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวน
คือพนักงานสอบสวนแจ้งไปห้ามีขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถในขณะมึนเมาสุราเป็นเหตุให้
อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและขับรถในการเมาสุราเป็นเหตุให้มีทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
อีกสองข้อหาที่ตำรวจแจ้งไปเนี่ยก็คือ

อันนี้สารบอกว่ามันเป็นนโยบายของรัฐบาล

ก็เลยไม่สามารถที่จะรับฟ้องในสองเคสนี้ได้
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้มีแจ้งเพิ่มแล้วนะคะ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งสองข้อหานี้นายสมชายก็ยอมรับสารภาพด้วย
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนายสมชายพร้อมกับทนายความ
ก็เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกกฤตินาศตุลยลักษณ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสารแดง
แล้วก็พันธ์ตำรวจโทสิริพงศ์เพื่อนสงคราม
รองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวนนะคะ
ก็เป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมในคดีที่เกิดขึ้นแหละ
เพราะว่าสารพิจารณาแล้วไม่สามารถรับฟ้องคดี
ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนาและพยายามฆ่าได้
นายสมชายก็เปิดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นบทเรียนที่สาหัสที่สุดในชีวิตของเขา
ก็ตั้งใจว่าเมื่อมีบทเรียนก็ต้องแก้ไข
คิดว่าจะเลิกดื่มไปตลอดชีวิต
สาเหตุที่เขาขับรถชนก็คือ
ตีกอล์ฟกับเพื่อนดื่มเบียมาหกขวด
ขับรถออกมาแล้วไม่รู้ตัวอีกเลย
รู้ตัวอีกทีนึงตอนแอร์แก๊กกระแทกหน้าตัวเอง

เขาเลยบอกว่าจะขอเลิกดื่มไปตลอดชีวิต
แล้วก็ก่อนที่จะมาสอนอเนี่ย

เยี่ยมเด็กหญิงพิชยาภางามสุวิชากุล

ลูกสาวคนเล็กของพันธุ์ตำรวจโทจตุพร
อาการเริ่มดีขึ้น
ก็ทำให้เขาบอกว่าสบายใจได้เปราะหนึ่ง

หวังว่าจะได้รับการให้อภัยและอโหสิกรรม
โดยยืนยันนะคะว่าจะดูแลลูกของพันตำรวจโทจตุพร

คือคนโตอายุสิบหกปีเรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

ทางญาติของผู้เสียหายจนญาติพอใจแล้ว
อย่างที่บอกว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ
อีกคนนึงรักษาตัวอยู่ในห้องพยาบาล

ลูกสาวคนโตน้องพลอยค่ะคือเดินทางกลับจากอเมริกา

มาให้ปากคำแล้วก็อาจจะได้มีการพูดคุย

นายสมชายบอกว่าเขาจะส่งเสียเด็กทั้งสองคน
ตามความต้องการทั้งหมดให้ถึงที่สุด
ค่ารักษาพยาบาลทั้งค่าเล่าเรียน
ที่น้องคนโตยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ
จะทำทุกอย่างให้เหมือนกับพ่อและแม่

จากการที่เขาเป็นคนพรากพ่อและแม่

ในการกระทำครั้งนี้

เด็กสองคนเขาจะรับได้ไหม

ที่ต้องอยู่กับคนที่พรากพ่อกับแม่เขาไป

อันนี้ก็เป็นหนึ่งบทเรียนสำคัญของสองครอบครัว

เพราะว่าเราไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกเลย